หลายวัดวันนี้ก็รอต้อนรับสาธุชนจะไปทำบุญกัน อืม
วัดดังวัดหนึ่งในเชียงใหม่ค่ะถึงขั้นว่า

ใช่แต่คือนี่ก็เป็นกุศโลบายนะคะที่อยากจะให้ญาติโยมนั้นเนี่ย
อย่าประมาทเห็นไหมคุณสังเกตดูทุกตัวที่อยู่ในวัด

นี่นะคะหลายตัวเลยใส่รูปปั้นใส่หน้ากากอนามัย
นี่อยู่ที่วัดคันธารามอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ที่นี่ก็ได้มีการรณรงค์ในการสวมหน้ากากอนามัย

พระมหาบัณฑิตยานเมธีเจ้าอาวาสวัดบอกว่า
การที่ทางวัดนำหน้ากากอนามัยมาสวมเนี่ยก็เพื่อเป็นการรณรงค์นั่นแหละ
อยากจะให้ญาติโยมที่จะมาวัดทำบุญในค่ำคืนนี้ตลอดไปจนถึงช่วงเข้าพรรษา
อย่าลืมป้องกันดูแลตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ
ซึ่งทางวัดเองก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องการเตรียมเจลล้างมือเอาไว้
หรือว่าจุดล้างมือให้ญาติโยมได้มาใช้บริการ

ก็นอกจากนี้ค่ะทางวัดเองนะคะ
ยังเตรียมความพร้อมเรื่องการนำอุปกรณ์ต่างในการป้องกันนะคะ
เจลล้างมือก็ตามนะคะหรือสเปรย์
ไปถึงจุดล้างมือให้กับญาติโยมด้วย

นอกจากพุทธศาสนิกชนจะนำเทียนพรรษามาถวายวัดแล้วค่ะ
ยังนำสปอร์ตไลท์มาถวายวัดอีกเป็นจำนวนมาก
เพื่อให้ทางวัดนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือสถานศึกษา
และวัดในอำเภอรอบนอกที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์เหล่านี้
เพราะชาวบ้านก็เชื่อว่าการถวายสปอร์ตไลท์
จะเป็นสิ่งที่หนุนนำส่งให้ชีวิตนี้
มีความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญ
ส่องสว่างเหมือนดังสปอร์ตไลท์

ไม่พอ สปอร์ตไลท์เลยค่ะ

ยังไงก็อนุโมทนาบุญดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ใครจะไปเข้าวัดเวียนเทียนฮะอย่าลืมหน้ากากอนามัยครับ